ก็คือเรื่องของคดีของแอมนั่นเองนะคะ
เมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านของรองโจ๊กออกมาเปิดเผยใช่ไหมคะว่า
หลังจากที่ตัวอดีตสามีนายตำรวจเข้าไปพูดคุยกับแอมเพื่อเกลี้ยกล่อมให้แอมเนี่ยรับความจริง
บิ๊กโจ๊กก็เข้าไปนั่งอยู่ด้วย
ใช่แล้วท่านก็ออกมาบอกกับสื่อว่าแอมเนี่ยยังไม่ได้รับสารภาพ
แต่เรียกร้องขอพบคนคนนึงซึ่งเป็นผู้หญิงเป็นคนสนิท
เฉลยแล้วฮะคนที่ไว้ใจที่สุดในโลก

ว่าทนายคนสวยใช่ค่ะ
เธอชอบบอกว่าเวลาสื่อเอาภาพเธอไปลงนะ
ชอบเอาภาพไม่สวยอะ อืมอ่าทางด้านของทนายความค่ะ
คุณธันนิชานะคะก็ทนายความของแอมวันนี้เดินมา
เดินทางมาที่ทันทะสถานหญิงกลางค่ะก็ตกลงว่าเป็นตัวเขานี่แหละ
ที่แอมเนี่ยร้องขออยากจะพบแล้วก็บอกนะคะก่อนที่จะเข้าไปกับผู้สื่อข่าว
ให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้ตั้งใจเดินมาเดินทางมาพบแอม
จะมาแจ้งสิทธิ์ให้แอมได้รู้ว่าอะไรที่เราไม่ได้กระทำความผิด
โดยเฉพาะในคดีการเสียชีวิตของนางเสาก้อยและทนายยังยืนยันว่า
แอมไม่ได้วางยาฆ่าคุณก้อยแน่ ค่ะ คือทนายพัฒน์ยืนยันแบบนี้เลย
มีหลักฐาน ไม่ได้ฆ่าก้อย เออ อืมใช่ยืนยัน นะคะแล้วยังบอกต่อด้วยนะคะ
ส่วนคดีอื่นอีกสิบกว่าคดีเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้พูดคุยกับแอม
แต่จากหลักฐานพยานที่สื่อเสนออะไรกันต่อไปเนี่ยก็เชื่อว่าแอมอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่ทนายพูดนะบอกว่าถ้าเกิดรู้และพบว่าแอมกระทำความผิดจริง
ก็จะบอกให้แอมเนี่ยยอมรับสารภาพในคดีที่เหลือแต่ยกเว้นคดีของก้อยค่ะครับ
แล้วยืนยันว่าจะไม่มีการรับสารภาพในชั้นสอบสวนอย่างเด็ดขาด จะไปรับสารภาพในชั้นศาลเท่านั้น ค่ะ
งั้นที่บิ๊กโจ๊กเข้าไปก็เสียเปล่าสิฮะ
อะลองฟังเสียงทนายความค่ะ เดี๋ยววันนี้เข้าไปเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งเสร็จแล้วก็รายละเอียดต่างๆให้เขาทราบพอคร่าวๆนะคะแต่ของก้อยยังไม่รับอยู่แล้วค่ะของก้อยเพราะว่าเราตรวจด้วยแล้วไม่ได้ทำจริงๆแล้วมีการเทสด้วยแล้วก็เก็บพยานหลักฐานเอาไว้ส่วนคดีอื่นๆนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอได้มีโอกาสไปคุยกับเขาก่อน
นี่แหละฮะก็คือทนายบอกแบบนี้สำหรับหลักฐานที่เห็นแย้งกับหลักฐานที่ตำรวจรวบรวมไว้นั้น

มีการบอกด้วยนะว่ามีทั้งอะไรนะที่แบบเป็นรูปแล้วก็พยานบุคคล
คือมีทั้งวัตถุพยานและพยานบุคคล
ส่วนกรณีที่แอมเรียกเธอเข้ามาพบนั้น
เพราะเธอเป็นคนที่ทำให้แอมไว้ใจที่สุด
แม้จะเพิ่งรู้จักกันปีที่แล้วที่ตนทำคดีให้
เออนะฮะเคยทำคดีให้แอม

ก็เลยร้องขออยากจะขอพบทนายนั่นแหละนะคะ

และท่านรองโจ๊กเราว่ายังไงท่านบอกแบบนี้บอกว่า
ทางตำรวจเองก็เปิดโอกาสแหละให้แอมได้พูดคุยกับทนายความ

เพราะอะไรบางเรื่องแอมไม่พูดความจริงกับอดีตสามีก็คือรองออฟค่ะ

ท่านบิ๊กโจ๊กบอกแบบนี้ส่วนทนายความเนี่ยที่สนิทกันเพราะว่าเขาทำอะไรร่วมกันหลายอย่าง
ที่คุณบุ๊กบอกแล้วมีอะไรก็จะบอกทนายความคนนี้

วันพรุ่งนี้ท่านรองโจ๊กบอกว่าเดี๋ยวจะไปสอบปากคำแอมอีกครั้งด้วยตัวเอง
เพราะอะไรเพราะเมื่อวานแอมบอกใช่ไหม
รับปากว่าถ้าได้คุยกับคนที่ต้องการจะพบแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะรับสารภาพ

ส่วนจะรับในประเด็นไหนอะไรเดี๋ยวอันนี้ต้องรอเข้าสอบปากคำก่อน

ก่อนหน้านี้ท่านรองโจ๊กเองนะคะก็พูดถึงกรณีที่ตำรวจไปพบสารต้านพิษ
โดยเชื่อว่าแอมน่าจะมีการเตรียมความพร้อมมาก่อน
เพราะการผสมไซยาไนเนี่ยหากมีการสูดดมเข้าร่างกาย

มันต้องมีการเตรียมไอ้ตัวที่เป็นตัวสารต้านพิษเอาไว้

แล้วถ้าจำเป็นก็จำเป็นที่จะต้องฉีดสารนี้
ใช่ค่ะคือบิ๊กโจ๊กบอกแบบนี้เพราะนักข่าวถามแอมเขาถึงขนาดมียาถอนพิษเอาไว้ด้วย

โจ๊กบอกก็แน่นอนสิเขาเป็นคนเอายาพิษหรือสายนายมาผสมกับสมุนไพรใส่แคปซูล
แล้วถ้าเกิดแอมพลาดสูดดมเข้าไปเขาก็เลยต้องมียาถอนพิษ
นี่มันหมายถึงการทำทุกอย่างโดยไตรตรองไว้ทั้งหมดแล้ว

แต่ใดนั้นวิธีการที่จะเอามาแก้พิษถอนพิษมันไม่ใช่ง่ายนะคุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง
เพราะอะไรมันต้องฉีดเข้าไปในเส้นเลือดดำ
มันไม่ใช่ทุกคนจะรู้นะว่าแบบเฮ้ยฉันฉีดเข้าเส้นเลือดดำตัวเองได้
แล้วอยู่ดีคุณจะเอาเข็มมาแล้วคุณจะฉีดคุณจะรู้ไหมว่าเส้นไหนเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดง

ความรู้มีใครบอกหรือเปล่า

ต้องเป็นคนใกล้ชิดแล้วลองนึกสิพยาบาลเพียงคนเดียว
พี่ใกล้ชิดพี่สาวต่างแม่
บิ๊กโจ๊กบอกว่าอย่าไปพาดพิงถึงเขา

ใช่ค่ะต้องไปสอบสวนประเด็นนี้กันอีกนะคะ
ส่วนประเด็นยาแคปซูลสมุนไพรล่ะ
ที่ไปตรวจยึดมาได้จากบ้านพี่สาวของแอมเนี่ย

พบว่ามีไซยาไนปนเปื้อนทุกแคปซูล
ก็เชื่อได้ว่าแอมอาจจะมีการตั้งใจพยายามฆ่าค่ะ
การที่เขามียาต้านสายนายเนี่ย

แสดงว่าตัวเขาเนี่ยป้องกันตัวเอง

ไซยาไนด์สูดไปมันก็โดนแหละ

แต่ไอ้ยาเหล่านี้การฉีดเนี่ย

คนที่ฉีดได้เนี่ยต้องเป็นพยาบาล

แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไม่ไปพูดถึงใครให้เขาเสียหายนะ

แรกก็ดูไม่รู้ว่าสมุนไพรนี่คืออะไร
แต่พอส่งไปตรวจโอ้ยสมุนไพรทุกอันเนี่ยมีมี

เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นเราไปดูเนี่ยสายนาย
ทุกเม็ดเนี่ยทุกทุกทุกแคปซูลเนี่ยมีไซยาไนด์หมด ที่ผสมอยู่กับสมุนไพรเพราะฉะนั้นอันนี้มันเจตนาฆ่าโดยเฉพาะ โอ้โห ฟังพี่โจ้งนี่เราก็แอบตกใจกันเหมือนกันเนาะคะ เออทุกแคปซูลเนี่ยมันมีสมุนไพรก็จริงแต่มัน ใช่ครับ
มีสายนายผสมอยู่ด้วยแต่อย่างที่บอกว่าบิ๊กโจ๊กก็บอกอะอย่าเพิ่งไปพาด
พิงใคร เดี๋ยวรอสอบสวนก่อน ส่วนความคืบหน้านะคะทางคดีวันนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายสามโมงท่านรองโจ๊กจะนัดประชุมคดีคลี่คลายคดีนี้นะคะแอมไซยาไนด์ที่สโมสรตำรวจค่ะก็น่าจะมีประเด็นเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็คือเส้นทางการเงินของรองออฟแล้วก็แอมดูว่ามันเกี่ยวโยงกันไหมมันยังมี ครับ
การจำนำทรัพย์สินของเหยื่ออีกด้วย
แล้วเรื่องที่เขาบอกว่าแอมไปปลด

กับเงินของผู้ตายหลายราย

สวนกันต่อค่ะ ครับคุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้มีความเคลื่อนไหวในการไปตรวจค้นที่พักต่างๆของแอมด้วยนะครับ
ก็มีการนำหมายสารเข้าตรวจค้นบ้านพ่อแม่ของแอมที่ท่ามกาไปพบหลายอย่างน่าสงสัยคุณ
ผงสีขาวสองห่อแล้วก็ขวดน้ำในรถแจ๊สสีดำที่จอดซุกอยู่หลังบ้าน
เอาไปตรวจสอบด้วย แล้วก็กล่องพัสดุนะที่จ่าหน้าเป็นชื่อของรองออฟ ใช่ฮะ
เนี่ยวันนี้นะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปนำหมายสารตรวจค้น สอง จุดคุณ
บ้านสองหลังฮะบ้านหลังแรกเป็นบ้านพ่อกับแม่ของแอมนะครับ
อยู่ในตำบลธามกาที่อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรีฮะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ฟังด้วยนะพ่อแอมให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีครั้งแรกเลยนะ ค่ะ
ยืนยันอะไรบ้างนะครับโดยทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างจะมีอายุมากแล้ว
ทั้งพ่อแม่ของแอมนะฮะสวมหมวกและใส่แมสนะครับ
ปิดใบหน้าไว้ให้เหตุผลกับตำรวจว่าต้องขอปิดบังใบหน้าไว้
เนื่องจากหลังเกิดเรื่องขึ้นก็เกิดผลกระทบต่อครอบครัวอย่างหนักนะฮะ
แต่ก็ยินดีให้เจ้าหน้าที่เข้าค้นแต่ก็บอกว่าลูกสาวเนี่ย
ไม่ค่อยได้มาที่บ้านหลังนี้นะฟังเสียงพ่อกับแม่ของแอมให้สัมภาษณ์ก่อนนะครับ
อันนี้ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะแต่เป็นการพูดคุยกับตำรวจนะฮะ
หลังจากนั้นก็ยินยอมให้ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ได้เข้าไปตรวจค้นภายในบ้านไปเก็บวัตถุพยาน
สำคัญคือ สาม ชิ้นนะครับ
คือ หนึ่ง กล่องกระดาษพัสดุที่มีชื่อของพันตำรวจโทวิทูล
หรือว่าบรองออฟอดีตสามีแอมเป็นผู้รับนะฮะ
ที่อยู่ในรถกระบะของพ่อกับแม่แอม
ข้างในมีกล่องพลาสติกและกระเป๋าแบรนด์เนมของผู้หญิง

อ่านะครับสอง นี่ค่ะ
นี่ฮะกล่องนี้นะฮะจ่าหน้าถึงรองอ๊อฟพันธ์ตำรวจโทวิทูล
นี่ข้างในกล่องก็เป็นแบบนี้กระเป๋าแบรนด์เนมผู้หญิง
แล้วก็อะไรอีกกล่องพลาสติกเหมือนใส่อะไรไม่รู้นะดำเนี่ยนะฮะ
เป็นรถที่แอมใช้ นะครับและอื่นใดในรถต้องเก็บหมดนะครับ
เขาให้สังเกตนะว่าฝุ่นเกาะเขละเลยรถเนี่ยนะฮะไม่ได้ใช้มานานแล้วล่ะนะฮะ
แล้วก็สามก็คือผงสีขาวสองห่อ อันนี้น่าสงสัยมากอยู่ในตะกร้าพลาสติก ค่ะ
เจออยู่ในห้องกระจกหน้าบ้าน ห่อบัลเริ่มเลยฮะ ยังไม่รู้นะ
ไม่รู้นะคะเนี่ยเออนะฮะพิสูจน์หลักฐานต้องเอาไปตรวจนะฮะ
สงสัยอาจารย์ออสเนี่ยจะได้ตรวจไอ้สารเหล่านี้ด้วยนะครับ
ด้านพ่อของแอมยอมเปิดใจคุยกับไทยรัฐทีวีเป็นครั้งแรกนะบอกว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
พ่อแม่ไม่เคยรับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ส่วนลูกสาวจะ เกี่ยวข้องกับ การเสียชีวิตเป็น สิบรายหรือไม่นั้นนะครับ เหตุการณ์ ที่เกิด ขึ้น ก็รู้สึกเสียใจ
ก็ขอให้ไปพิสูจน์ความจริงกันในกระบวนการยุติธรรม
วอนสังคม ขอที่ยืนให้พ่อกับแม่ด้วย รู้สึกเป็น ภาษา
เพราะตอนนี้ยอมรับว่าหลังเป็นคดีความ
พ่อกับแม่แทบทำมาหากินไม่ได้

ขายไข่ขายของตามตลาดนัด ที่ไปขายของแทบไม่ได้แล้วเพราะอะไร
ทุกคนตราหน้าว่าเป็นพ่อแม่ของฆาตกรโหด
ก็รู้สึกเสียใจ ที่มันเกิดขึ้น แต่จะจริงหรือไม่จริงก็ต้อง ไปพิสูจน์กันที่ศาล
แต่ถ้าลุงจะบอกว่าลุงลูกลุงไม่ผิด ลุงก็ตอบไม่ได้พ่อแม่เขาไม่รู้หรอก
เขาจะไม่ได้บอกว่าถ้าลูกจะไปทำอะไรก็มาบอกพ่อแม่
พ่อแม่ก็จะบอกว่า พ่อแม่ก็ต้องห้ามถ้าเป็นตามจริงนะ
เราจะไปบอกเขาว่าไปทำเลยทำเลยก็คงไม่ใช่อย่างนั้น
จะว่าพ่อเข้าข้างลูกว่าลูกไม่ผิดไม่ผิด
เพราะการมันต้องเกิดจากความเป็นจริงอะไรเงี้ยพิสูจน์ไป

คนข้างเคียงเขาก็ มองว่าลูกพ่อเป็น ฆาตกรลูกลูกเป็นฆาตกรฆ่าเยอะแยะ
ของเขาก็จะไม่ซื้อกินอยู่แล้วฝากกับสังคมก็ ก็ให้ความเป็นธรรมทางพ่อบ้างพ่อจะได้มีที่ยืนที่ทำกินบ้าง นี่ครับคุณผู้ชมฮะพ่อแอมให้สัมภาษณ์ครั้งแรกกับสื่อทีวีของเรานะครับ

ตราตีหน้าว่าเป็นพ่อแม่ของฆาตกรนะครับ
หลังจากเข้าตรวจบ้านพ่อแม่แอมแล้วนะฮะ
ตอนนี้คุณผู้ชมตำรวจกำลังเข้าตรวจค้นบ้านหลังที่สองนะครับ
จุดที่สองซึ่งเป็นทาวน์ฮาวส์ในอำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรีนี่แหละ

ได้ภาพมาแล้วนะฮะแต่รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติม
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อะก็รออยู่เพราะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจค้นทาวน์เฮาส์คือบ้านแอมนั่นเองนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานที่มันเป็นประเด็นมาเนี่ย
ก็คือกรณีที่บอกว่าอะไรนะดาราดาราสาวนางเอกหนังร้อยล้าน
เมื่อวานนี้คุณแม่ของคุณไอซ์ปรีชายาออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะ
แต่จะมาใช้ฆ่าสัตว์มีพิษที่มันอยู่ที่บ้าน

คุณแม่เอาหลักฐานคือเอาคลิปส่งมาให้ทีมข่าวไทยรัฐดูด้วยนะ
ดูสิบ้านแม่เป็นแบบนี้
เห็นไหมตัวเงินตัวทองเนี่ยมันเข้ามาในบ้านครับแล้วเนี่ยหมาเห่าเห่าอยู่เนี่ย
ไม่ใช่แค่นั้นนะคุณบุ๊คนอกจากตัวเงินตัวทองแล้วยังมีงู
งูเข้ามาอยู่ในบ้านมาอยู่ตรงกองผ้ามองไปอย่างนี้
ยังไม่คิดว่าเป็นงูแล้วเนี่ยที่วงอยู่เนี่ย
แล้วมันเข้ามาได้ยังไงฮะแม่บอกว่าอะไรฮะ
หลังบ้านมันซุด หลังบ้านมันซุดแล้วเป็นโพรง
พอหลังบ้านเป็นซุดแล้วเป็นโพรงปุ๊บไอ้พวกมาหมดเลยค่ะ
สัตว์มีพิษต่างตะขาบแมงปองงูแบบนี้มันเข้ามา
ก็เลยกะจะเอาสายนายมาวางยาฆ่าฆ่าเจ้าพวกนี้
แล้วถามว่ารู้ได้ยังไงสายนายมันฆ่าพวกสัตว์พวกนี้ได้

พอไปเสิร์ชหาเสร็จก็เลยมีการสั่งสายนายมา
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษาที่ผ่านมาเนี่ยขวดหนึ่ง สามพัน กว่าบาท
ของมาส่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษา
ตั้งใจจะเอามาใช้ฆ่าสัตว์มีพิษจริง
แล้วพอมาเป็นข่าวแอมดังขึ้นมาแบบนี้
ยังไม่กล้าแกะซิลมาใช้เลยค่ะ
ก็เลยอะแม่งั้นเดี๋ยวเอาไปให้ตำรวจที่สนบังเขนก่อนละกัน

จะได้อธิบายด้วยว่าเราบริสุทธิ์ใจจริง

ลองฟังดูหน่อยไหมคะที่แม่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเราค่ะ ครับ เราใช้
มันก็ไม่ได้ผลน้องก็เลยสั่งซื้อตัวนี้มาซึ่งไม่รู้ไม่รู้ด้วยว่า
จะสั่งซื้อได้ แล้วก็ไม่ได้คือถ้าเราไม่มีเจตนาที่ไม่คือเราไปโยงใยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะมาซื้อในเวลาที่มันมีกระแสเรื่องนี้ทำไมอะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือ เราเรายังไม่ได้ใช้เลยนะคะคือ สั่งซื้อมานี่ขวดเดียวเราเอาหลักฐานไปให้ตำรวจดูว่าตำรวครับ อืมจถ่ายรูปทุกอย่างไว้หมด

มันซีนอยู่เราสั่งซื้อจากที่ไหนเวลาไหน ครับ
ส่งมาเมื่อไหร่กี่โมงอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อวันที่ยี่สิบห้าค่ะของส่งมาวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่ยี่
เมษาที่ผ่านมาใช่ไหมครับ คุณแม่ใช่ค่ะ
ใช่ ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ คลองส่ง ยี่สิบเจ็ด ครับผม โอเคครับ
พอมันมีข่าวมากระทบอย่างเงี้ยมันทำให้น้องเสีย เสียเสีย ครับ
เสียในเรื่องของชื่อเสียงหรืออะไรอย่างนี้แม่ก็ไม่อยาก
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคุณแม่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรา
แต่หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าตำรวจจะเรียกตัวน้องไปให้ข้อมูล
แม่บอกว่ายินดีนะแต่เดี๋ยวรอนิดนึงได้ไหม
เพราะว่าตอนนี้ค่ะคุณไอซ์เนี่ยป่วยโควิดอยู่อันนี้เป็นโควิดรอบที่สี่แล้วนะคุณ
รอบนี้อาการค่อนข้างหนักคือไอเป็นเลือดด้วยค่ะ
กลัวว่าถ้าเกิดว่าจะต้องไปให้ข้อมูลเดี๋ยวคนอื่นจะติดกันหมดนะคะ
ก็เดี๋ยวรอก่อนรอให้หายดีก่อนนะคะ
ย้ำเลยเจตนาของลูกสาวเอามาไล่กำจัดสัตว์มีพิษเท่านั้น
ไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝงเพราะคนโยงไปถึงอีกเรื่องหนึ่งแล้ว
ใช่อีกเรื่องหนึ่งที่คนโยงกันก็คือเรื่องว่า
เอ๊ะเคยเหมือนรู้มาว่าคุณไอซ์เนี่ยเป็นอาการเป็นผู้ป่วยโรคซึมเศร้า
คือเรื่องนี้รู้กันมานานแล้วนะ

แล้วคนก็เลยไปโยงกันว่าอ๋อใช่สิ
แล้วหรือว่าเตรียมการมาเพื่อจะฆ่าตัวตายหรือเปล่า
เขาคิดกันไปถึงแบบนี้แต่คุณแม่บังออนค่ะ
คุณแม่ออกมาเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า

ใช่ค่ะคุยกับทีมข่าวของเราแล้วบอกเลยว่า
ยอมรับลูกสาวป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจริง
เพราะสาเหตุมาจากเรื่องครอบครัวเรื่องธุรกิจที่ล้มละลาย
ชีวิตเนี่ยพลิกผันไอซ์เหมือนนางฟ้าตกสวรรค์
แล้วเคยประสบอุบัติเหตุจนต้องไปทำศัลยกรรม

ตอนนั้นเนี่ยไอซ์ก็เครียดกับเรื่องงานแสดง
แล้วยังเคยถูกบูลลี่เรื่องรูปร่างหน้าตา
ก็เลยทำให้มีอาการแพนิกวิตกกังวลตื่นตระหนก

คุณไอซ์ยังทำงานในวงการบันเทิงได้ปกติ

การเตรียมยาหรือซื้อยามาแบบนี้เนี่ยเอ๊ะคือจะไปฆ่าตัวตายหรืออะไรหรือเปล่า

เขาเคยพูดกับแม่ว่าเขาอยากออกจากวงการอะไรอย่างนี้
แต่เรื่องคิดฆ่าตัวตายเนี่ยไม่มีเป็นไปไม่ได้แล้วไม่ทำด้วย
แล้วมันยังไม่ถึงขั้นนั้นหรือว่า เสียงานเสียการ
หรือว่าอะไรอย่างนี้เขาทำงานได้ตลอดอะค่ะ
กังวล เอ่อ บางทีก็เอ่อเครียด ถูก
คนนั้นว่าคนนี้ว่าแต่ตอนนี้ทำใจได้แล้วกับไอ้เรื่องบุรีนา
ยืนยันว่าน้องป่วยเป็นโรคซึมเศร้า

ตรงนี้คุณแม่อยากจะบอกอะไรอยากจะสื่อสารอะไรบ้างครับ
อ่า ตรงนี้นะคะ คืออย่างที่แม่เล่าไปตั้งแต่ตอนแรกเลยว่า ครับ
เรารู้กันเราแม่รู้นะคะแม่รู้แต่ว่า
ไอ้วันที่น้องสั่งเป็นวันไหนอะแม่ก็เพิ่งรู้จากเขาเนี่ยว่าเออ
เรารู้ว่าเราจะต้องหาอะไรมากำจัดไอ้สัตว์ที่มีพิษพวกนี้
มันไม่ได้ส่อไปในทางที่ว่าเขาจะเตรียมการเพื่อจะเอาตัวนี้มาผสมอะไร
หรือว่าจะมากินฆ่าตัวตายเพราะเป็นโรคซึมเศร้าหรืออะไร
มันไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะคะ
ยืนยันจากเสียงของคุณแม่ล่าสุดเลยว่า
ไม่ใช่ซื้อมาเตรียมการเพื่อจะฆ่าตัวตายแต่อย่างใด
แต่เรื่องคนทั่วไปหาซื้อได้รวมถึงดาราหาซื้อได้

ว่าตกลงถ้าอ้างว่าเอามาฆ่าไอ้สัตว์มีพิษแมลงอะไรทั้งหลายแหละเนี่ย

เพราะว่ามันมีข้อกฎหมายไงที่บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่เกิน หนึ่งพัน กิโลกรัม
สามารถนำเข้ามาได้โดยที่ไม่ต้องแจ้งใช่ไหมคะไม่ต้องมีหนังสือ
แต่ประเด็นนี้คุณผู้ชมที่บอกว่าซื้อมาฆ่าสัตว์มีพิษเนี่ยนะ
สัตวแพทย์ท่านหนึ่งมาให้ข้อมูลนะคะ
ไม่ได้จะเอามากำจัดสัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคลานอะไรพวกนี้นะ

คือตอนที่เรียนคณะสัตวแพทย์อาจารย์บอกเลยนะ
เอาสายนายมาใช้เหมือนกับสตาร์ฟแมลงให้มันให้มันสลบ

แล้วก็ยืนยันด้วยค่ะว่าไม่มีใครใช้สายนาย
เพื่อกำจัดสัตว์มีพิษเพราะว่ามันอันตรายมาก
ต้องใช้วิธีการอื่นนะเอากรรมฐานเอาอะไรมาแบบนี้
เพราะว่าเรื่องนี้อาจารย์ออสวิราชัยพุทธวงศ์นะฮะ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีของมเกษตรเขาบอก
โอ้โหกรณีที่คุณไอซ์เอาสายนายที่ใช้ในอุตสาหกรรม

และปกติในโรงพยาบาลสัตว์มีการใช้สารสายนายจริง

แต่เป็นคนละตัวกับที่คุณไอซ์สั่งออนไลน์มา
คาดว่าดาราสาวอาจจะไม่มีความรู้หรือความเข้าใจ
จึงสั่งซื้อสายนายตัวนี้มา
อาจารย์ออสแนะนำนะทุกคนเลย

ไม่จำเป็นต้องใช้สารสายนายอันตรายมหาศาล

กรรมฐานปูนขาวโรยยาเบื่อหนู
ไม่ใส่ไซยาไนท์เป็นส่วนผสมแล้ว

ตอนนี้กรมโรงงานอุตสาหกรรมออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะ
หลังจากกรณีคุณไอซ์ดาราสาว

การใช้การซื้อสารสายนายภายในสัปดาห์หน้า
สำหรับกลุ่มผู้ซื้อรายย่อยไม่เกินร้อยกิโลกรัม
ต้องมีการตรวจสอบลงทะเบียนคล้ายกับซื้อซิมมือถือเลย

นี่เป็นเรื่องล่าสุดเกี่ยวกับแอมสายนายนะครับ